แป๊บเดียวแต่คือบ้านหนูมันเป็นหมู่บ้านที่มันมีคนแก่
อยู่ พอแกอยู่เขาก็จุดนานไหมล่ะเขาจุดแป๊บ ใจเย็น

มึงมาบอกมึงแจ้งตำรวจมามึงมาคุยกับกูดีๆสิ ไม่ไม่
ตอนแรกหนูจะมาแล้วแล้วหนูก็เลยถามเขาว่ามันคือ
เขาไม่ได้จัดจุดทุกวัน
แต่คือบ้านหนูอะมันมีหมาหนูมันก็หายไปไง
มีคนแก่มึงไป แล้วหนูพูดดีๆกับพี่

เรื่องอะไรไม่รู้ มึงอะผิด มึงแจ้งมาจะ
เห็นคนใส่ชุดสีกากีในคลิปไหมคะ

บ้านที่เปิดเพลงเสียงดังจุดพลุเสียงดัง
ทำให้บ้านเธอที่อยู่หมู่บ้านใกล้เคียงเนี่ยเดือดร้อน
เพราะที่บ้านมีผู้สูงอายุหลับนอนกันไม่ได้เลย
เสียงพลุทำให้หมาที่บ้านตกใจวิ่งตะเลิศไปอีก
เธอเลยแจ้งตำรวจให้ช่วยมาเตือนให้ลดเสียงลง
เท่านั้นแหละเจ้าของบ้านบอกเออ
ขออนุญาตใช้เสียงเบาเนอะ ไม่สู้เขาจริง อะค่ะ
เออก็มาคุยกันดีสิแจ้งตำรวจมาทำไม
คุยตะคอกเสียงดังเลยแล้วก็ต่อว่าด่าทอกันอยู่หน้าบ้านเนี่ยค่ะ
ตำรวจเองก็ไม่รู้จะห้ามยังไงเหมือนกัน

เอออะเออจะได้ยินเสียงตำรวจคลออยู่แบบนี้นะคะ
ทีนี้จังหวะที่กำลังเจรจากันอยู่เนี่ยเธอก็ถ่ายคลิปเอาไว้ด้วย
ฝ่ายคู่กรณีก็เลยถามว่าแล้วถ่ายคลิปทำไม
เธอก็บอกก็ถ่ายไว้เพื่อเป็นหลักฐานเท่านั้นแหละ
เขียนข้อความบอกว่าจัดงานวันเกิดเสียงดัง
มีการจุดพลุใกล้บ้านเรือนหลายหลังคาเรือน
เมื่อวานเขาไปแจ้งความมาตำรวจก็บอกกับเขาเอง
ว่าป้าในคลิปเป็นคนเลี้ยงดูตำรวจที่สอนออยู่

สองตำรวจให้เขาระวังตัวเรื่องความปลอดภัยที่จะถูกทำร้ายด้วย
อุ้ยที่ สอง สามตำรวจอยู่ตรงนั้นไหมอยู่ค่ะ อืมค่ะ
ตำรวจแทบห้ามไม่ไหวตำรวจแค่มาบอกว่า
ให้ลดเสียงลงหน่อยเพราะไม่ใช่เราคนเดียวที่โทรแจ้งไป
ถามว่าแถวไหนของจันทบุรีเขาบอกแถวแถวมราชพัฒน์รำไพพันนี
มีนักการเมืองมาร่วมงานวันเกิดนี้ด้วย
อุ้ย ใช่ เออเอาสิหลายอุ้ยแล้วเห็นไหม
หญิงสาวคนนี้เขาถ่ายคลิปแล้วก็เขียนบอกว่าเวลามันคือตีหนึ่งสี่สิบห้านาที

เป็นเวลาหลังจากที่ตำรวจเข้าไปเจรจาให้ลดเสียงเพลงลงแล้ว
แล้วในคลิปเป็น จุด ที่อยู่ห่างจาก บ้านที่จัดงานวันเกิดหกร้อยเมตรตี หนึ่งสี่สิบ ห้า
ตีหนึ่งสี่สิบห้าหลังจากได้รับการเตือนจากตำรวจ
ห่างกันหกร้อยเมตรเสียงเป็นยังไงไปฟังค่ะ เสียงเพลง
หลังจากที่ตำรวจได้เข้าไปคุยแล้วนะคะว่า
ให้บ้านเขาเนี่ยลดเสียงเพลง
ตอนนี้ก็ตีหนึ่งสี่สิบห้าแล้ว เห็นไหมยังได้ยินอยู่เลย
แล้วเปิดเพลงไม่เอานะเกรงใจซะด้วย
ไม่รู้ว่าใครเกรงใจใครนะแต่ที่แน่เจ้าของคลิปบอกว่าคืนนั้นฉันได้นอนตีห้าจ้ะ
เพราะว่าวงเลิกตีสี่
ฝากไว้สำหรับใครที่อยากจะจัดงานวันเกิดจริงไม่ว่านะถ้าจะจัด
ฉันแนะนำให้แบบว่าบุผนังบ้านผนังห้องให้เก็บเสียงไปเลย

เดี๋ยวนี้มันก็มีร้านอาหารนะที่รับจัดงานวันเกิดแล้วเขาจะมี

แหมตีสองก็เต็มที่ก็พอนะตี
หนึ่งอะไรอย่างเงี้ย นะคะเสียงเล็กเสียงน้อยทำไมเนี่ย
ไม่รู้ อะคุณผู้ชม